สวัสดีค่ะอาจารย์ ปอมาแล้วค่ะเลขคลิกชีวิตวันนี้นะคะอาจารย์ปอนางฟ้าเลขลิขิตอยู่กับเราตรงนี้สัปดาห์ที่ แล้วเราพูดกันเรื่องของเลขหงส์ แต่ ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยอาจารย์บอกว่าเราจะมาพูดถึงเลขมังกรใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกค นค่ะสวัสดีครับ ค่ะ มา ครั้งนี้
ถูกต้องค่ะเลขมังกรก็คือเลขเจ็ดแปดเก้า
ซึ่งเป็นกระแสมาในระยะหนึ่งแล้วนะคะ เจ็ดแปดเก้าเรียงกันเลย

แต่ว่าจะสลับได้นะคะ แต่ต้องอยู่ในกลุ่มครับ
ก็คือ เก้าแปดเจ็ด และ เก้าเจ็ดแปด

สำหรับเลขมังกรแล้วเนี่ยบางคนก็ถามว่า
ต่างอะไรกับเลขหงเหรอ สิ่ง ที่เราเห็นชัดๆเลย ค่ะ
เลขหงจะเป็น สองแปดเก้า มังกรจะเป็น เจ็ดแปดเก้า ครับ
สำหรับเลขเจ็ดค่ะจะเป็นเรื่องของดาวเสาร์นะคะ
นิยามของดาวเสาร์คุณลักษณะของเขาคือจะมีความขยันมุมานะ
ค่ะ เหมาะกับงานโครงการระยะยาวและต้องอดทนอย่างมาก

ใช่ เราก็เริ่มมองเห็นความแตกต่างกันบ้างแล้ว นะคะ ค่ะ
ส่วนในเรื่องของเลข แปด เก้า ที่ตามมาก็อย่างทุกสัปดาห์ที่เราบอก
ก็คือเป็นเรื่องของราหูสำหรับเลขแปด อำนาจบารมีและความลุ่มหลงนะคะ ค่ะ
การเข้าถึงภาษาต่างชาติ และการเข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งสิ่งเหล่านี้พอรวมกันแล้ว ก็จะทำให้เลขนี้เป็นเลขสำหรับผู้บริหาร
ผู้มีเส้นสายแต่มีความดุดันในตัวเอง แล้วสิ่งที่ทำให้เลขนี้โดดเด่น ค่ะ
หรือแตกต่างไปจากเลขหงหรือเลขกลุ่มเงินก้อนโตอื่นๆ คือมีเลข เจ็ด แปด คู่กัน
เจ็ด แปด หรือ แปด เจ็ด คู่กันจะเป็นดาวคู่เม็ดซึ่งกันและกัน
อาจจะงงนิดนึงดาวคู่มิตรคืออะไรเหรอ ก็เหมือนคำว่าเป็นมิตรเป็นเพื่อน นะคะ ค่ะ มีเพื่อนที่ดี
ต้องจะสนับสนุนส่งเสริมกันไปในทางที่ทางที่ทำให้รุ่งเรืองมากขึ้นนะคะ

ไม่มีประโยชน์อะไรเลยคุณ
จารย์ปอสิคะคุณ ใช่ใช่ใช่เมื่อ
เมื่อความรู้สึกของการที่จะต้องเอาชนะกับงานที่ตัวเอง ทำ ค่ะ ครับ
แล้วก็อำนาจบารมีที่ตัวเองมีอยู่พร้อม
รวมตัวกันปุ๊บจะกลายเป็นคู่ที่เขาเรียกว่า
คู่กล้าท้าตะลุย

นี่แหละค่ะก็คือความเด่นของเลขมังกร
เพราะมี เจ็ดแปด เป็นดาวคู่มิตรเข้ามาเสริมนะคะ ค่ะ
แล้วเรามาดูกันว่าใครที่ใช้ได้บ้าง

คือเป็นเลขกลุ่มเดียวกัน ผู้มี อำนาจบารมี ผู้มี เส้นสาย ค่ะ อืม

หรือว่าเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์

ในการเลือกระหว่างเลขหงและเลขมังกร

ต่อให้เราเป็นผู้บริหารระดับสูง แต่ใจอ่อนมาก
ใจอ่อนยอมความไปหมด
นะคะ เรารู้ตัวแล้วยังไงเราก็ต้องใช้เลขกลุ่มนี้แหละ

แต่ถ้าบางท่านก็โอ้โหมีอำนาจบารมีล้นเหลืออยู่แล้ว
ครับ แถมจิตใจเราเรารู้ตัวแล้วนี่
ว่าเราเป็นคนค่อนข้างจะแบบเลือดเย็น
มันแข็ง ค่อนข้างเลือดเย็นแข็งกร้าวหน่อยเนาะ
ไม่ค่อยฟังใครเราเลือกเลขหงดีกว่า
มา soft ลงมา drop ลง ใช่ไหม drop ลงมา
ใช่มาเลยมาถามเลยค่ะ แล้วเลขคู่มิตรเนี่ยอาจารย์ค่ะ
ถ้าเลขคู่มิตรเจ็ดแปดนี่แปดเจ็ดสลับกันได้ไหมคะ?
ได้ค่ะ ถือว่าความหมายเดียวกันนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าบางคนบอกว่าอยากเป็นทั้งหงอยากเป็นทั้งมังกร

หงกับมังกรอยู่ด้วยกันคราวนี้อำนาจทั้งแบบ
ไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย
อย่าลืมนะคะว่าอะไรที่มันเกินสมดุล

พอดีพอดี พอนะครับ เอาแค่พอดีแล้วมันควรที่จะอยู่ตรงไหนคะอาจารย์
เป็นว่าถ้า เจ็ดแปดเก้า อยู่โซนหน้า ดุเลย ค่ะ
ดุน่าเกรงขามมีลูกน้องประมาณ สองถึงสามร้อย คนปกครองได้
แต่ถ้าเลื่อนไปอยู่ตรงกลางอย่างที่เราบอกคล้ายๆเลขหงส์นะคะ
เราก็เปลี่ยนเลขอื่นมาสร้างความอ่อนหวานก่อน

ก็แล้วแต่เคล็ดลับกันไปนะคะ
มาดู มาดูให้กับคุณผู้ชมกันหน่อยนะครับที่ส่งกันมาเริ่มจากช่องทางไลน์ ดูเลย
ส่งมานี่น่าจะเป็นเลขทะเบียนบ้านนะครับ
ห้าสองทับสองห้ามีอาชีพรับราชการนะครับ
เขียนให้ด้วยเดี๋ยวจะ ไม่รู้ สำหรับสำหรับบ้านนี้นะคะ
ก็ต้องบอกว่าฝ่ายหญิงคุณแม่ คุณแม่บ้าน ค่ะ
หรือว่าลูกสาวมักจะต้องยอมฝ่ายชาย

ก็ควรจะต้องเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
บางบ้านก็ประชาธิปไตยนะคะ
คุณชนะอย่า เอาความคิด ตัวเองมา คุณต้องการอะไรที่มันเป็นตัว ของตัวเอง

เราอย่างที่คุณชนะบอกนะว่าเราต้องฟังฟังผู้นำครอบครัว
ก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันถือว่าเลขนี้ไม่ได้เสียอะไรนะคะ
เพียงแต่บ่งบอกว่าคนในบ้านจะต้องฟังฝ่ายชายนะคะ

แต่ส่วน ใหญ่ผมจะฟังนะแล้วก็ปฏิบัติตามด้วย ค่ะ
ใช่เหรอ คุณแม่ไงเวลาคุณแม่บอกเราก็ต้องทำตาม

ที่บ้านคุณให้อาจารย์ปอดู จะไม่ใช่เลขนี้แน่นอนดิฉันว่า ค่ะ ใช่ใช่ อะ อีกท่านหนึ่ง

หมายเลขทะเบียนบ้านเหมือนกันเนี่ยนะคะ

อาชีพค้าขายนี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งส่งมาจากไลน์ค่ะอาจารย์ปอ

เลข หกสิบเก้า ข้างหน้านี่ถือว่าดีแล้วนะคะ
เหมาะกับการค้าขายเพราะจะมีเรื่องของเงินเข้าตลอดเลย นะคะ อืม
ส่วนทับ สี่สิบเจ็ด ถามว่าเป็นเลขรุนแรงดีไหม เป็นเลขกลางๆดีกว่า
ในด้านดีคือเขาจะค่อนข้างพูดจาแล้วคนเชื่อถือ เพราะเขาพูดจริงทำจริง
จะไม่มีลูกโม้นะ บ้านเนี้ยบ้านนี้จะพูดตรงแล้วพูดจริงแล้วทำได้ ครับ
แต่ถ้าจะถามในด้านเสียมันก็มีบ้างแหละ ก็คือว่าอาจจะทำให้บ้านนี้เคร่งเครียด ครับ
คือเหมือนรักษาคำพูดมากเกินไป บางครั้งแบบว่าคุยกันแค่เรื่องธรรมดา ค่ะ อืม
แต่ต้องทำให้ได้ วิธีแก้นะคะบอกเลย ถ้าอยากให้ถ้าอยากให้ไม่มีความเครียดเยอะมาก นะคะ ครับ อืม
ให้เอาทองคำเปลวนะคะ ติดที่เลขเจ็ด เพื่อให้ เหลือเลขสี่ตัวเดียว อ๋อ อ๋อ
เลขสี่ตัวเดียวจะหมายถึงความฉลาดมีไหวพริบและช่างเจรจาค่ะ
ครับอ๋อเอาทองคำเปลวนี่แหละไปติดตรงเลขเจ็ด ที่แก้เคล็ดด้วยนะคะแต่ว่าติดตาม
ไม่ไม่ต้องติดจนแน่นเดี๋ยวไปรษณีย์หาไม่เจอนะคะ อันนี้กำลังจะบอก ไม่ต้องปิดมิดจนแบบเลขเจ็ดหายไปเลย พอปิดแน่นปั๊บจดมงจดหมายพัสดุไม่เคยมา บางคนบอกว่าเอาลิควิดลบไปเลย ยังไงก็รุนแรง
แค่บางพอ เป็นแก้เคล็ดเฉยๆเบาๆนะคะมากันที่เบอร์โทรศัพท์กันบ้างค่ะอาจารย์ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ เจ็ด ตัวหลังนะคะ เจ็ด หนึ่ง สาม หก ศูนย์ เก้า แปด ค่ะ ครับ
อาชีพรับจ้างนะคะ ก็ต้องบอกว่า บุคคลคนนี้จะค่อนข้างเหนื่อยหนักกับชีวิต ค่ะ ค่ะ
ชีวิตเนี่ยแบกรับอะไรมากมาย และมีอุปสรรคตลอดเวลาด้วย ครับ
ชีวิตเขาเคยได้อะไรดีๆมา แล้วก็พลิกผันลงมาอย่างรวดเร็วด้วยเลขหนึ่งสามนะคะค่ะ
แต่ที่บอกว่าทำงานแล้วเหนื่อยหนักรับผิดชอบเยอะนี่ก็คือ เจ็ดหนึ่ง
ค่อนข้างจะเครียดเลยล่ะ แล้วก็บุคคลคนนี้นะคะ อืม
ก็จะมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยขอปลีกวิเวกดีกว่า
อยู่คนเดียวอยู่เงียบคนเดียวประมาณนี้
ถูกต้อง แล้วเขามีอารมณ์ศิลปินในตัวด้วยนะ ครับ
นี่คุณชนะหรือเปล่าคะเบอร์นี้ ศิลปินร้องมาเป็นเพลงตลอดเลยวันนี้แอบถาม

แต่ว่าคนคนนี้จะมีดีตรงที่ว่าเหมือนจะมีพวกมรดกเกี่ยวกับอสังหากับ ที่ดินครับ อ๋อ

อ่ายังพอมีดีอยู่บ้าง แต่ถ้ามีโอกาสเปลี่ยนเบอร์คนนี้ควรเปลี่ยนนะ คะ ครับ
แนะนำเลขอะไรที่จะมาช่วย ปรับดีคะอาจารย์?ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือต้องไม่มีศูนย์ในเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ไม่มีกลุ่มเลขเสียอย่างเช่น

ยังมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ในทางที่ดี
เอาล่ะไปดูอาชีพกันต่อไปกันบ้างนะครับ
คนนี้เนี่ยอาชีพซักรีดนะครับคุณผู้ชมครับ

ต้องบอกว่าเบอร์นี้ถ้าไม่ดูถ้าไม่ได้ดูอาชีพนะคะ

เพราะว่าเปิดมาก็ด้วยเงินทองนะคะ
จะมีเรื่องสติความฉลาดด้วย เก้าสี่ นะคะ

และ สองเก้า นี่คือการประสานงานพูดจาดีนะคะ
เก้าห้ามีการปล่อยวางในตัวเอง
ส่วน ห้าหก จะเป็นเรื่องของการประสานสามัคคี

แปดเก้า เราเคยบอกว่า แปดเก้า เป็นเลขอะไร

ใช่ส่วน หนึ่งเป็น อำนาจ บารมี เป็นเป็นเลขลุ่มหลงอ่า
สมมุติคน จะเอาผ้ามาซัก ค่ะ

เพราะว่าคนที่ทำงานบริการเนาะอย่าง

ถ้าไม่เหมาะจริงๆ เราให้คนอื่นในบ้านใช้ก็ได้
ที่ว่าเป็นเจ้าของกิจการใหญ่ๆโตไปเลย

แต่ว่าเป็นเจ้าของกิจการเลยเหรอคะอาจารย์

คล้ายๆว่าเป็นในส่วนที่ไม่ต้องดีลกับลูกค้า

ก็คือให้คนอื่นมาดิวกับลูกค้าอยู่หน้าร้านแทน
ใช่ค่ะ เป็นคนวางแผนบริหารกันไปนะ

อีกท่านหนึ่งค่ะส่งมาทางไลน์นะคะ

โดยความหมายของหมายเลขเลยเนี่ย

ทุกวันนี้ก็มีหนี้สินอยู่นะคะ ครับ
แล้วก็เราพูดกันเรื่องไม่ดีก่อนเลยเนาะ

แล้วส่วนที่เขาจะต้องระวังเรื่อง
คดีความหรือการไปค้ำประกันให้ใคร

ก็จะเป็นเลขสี่แปด นะคะ ค่ะ

มีมีอีกข้อหนึ่งที่ไม่ดีสำหรับเบอร์นี้คือ สามสิบเจ็ด

นอนก็ไม่ค่อยหลับ แต่ข้อดีของเขาก็คือ

ครับ นะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่า

เงินทองก็เข้านะคะแต่เข้าแล้วออกไปเลย

แบบนี้ควรจะแก้ไขยังไงดีครับ

ไม่ว่าจะเป็น สามเจ็ด เจ็ดสอง และก็สี่
เปลี่ยนเนี่ยต้องแนะนำเป็นเลขอะไรดีครับ

มันดูรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
คุณเป็นอารมณ์ศิลปินมากเลยนะวันนี้ ชนะทานอะไรมา
ค่ะ เออวันนี้เป็นอะไร เอออาจารย์ปอยังสงสัย
เลย สงสัยมีเสน่ห์

สี่สองหก อ่าหกหกหก อ่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ในเบอร์ สี่สองหก หกหกหก
ควรจะมีเลขของความคิดความฉลาดในการวางแผน
ว่าเราจะขายอะไรให้มันปังขึ้นมา
ขนมชนิดไหนในเทศกาลนี้นี้อาจจะเป็นเลข สี่เก้า นะคะ สี่ห้า พวกนี้นะคะ ครับ ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องความคิดสร้างสรรค์เพิ่มเข้ามา
สำหรับท่านนี้ที่ ส่งเบอร์มาให้อาจารย์ช่วยดูช่วยวิเคราะห์ให้ก็น่าจะได้ทางออกเลยนะ

บ้านเลขที่นะคะอาจารย์ค่ะเป็นหมายเลขบ้านเลขที่ หนึ่งสองเจ็ดทับเจ็ด ค่ะ
ไม่ได้บอกอาชีพมาค่ะแต่ว่าคนที่อยู่บ้านนี้เป็นยังไงคะอาจารย์
บ้านเลขที่นี้ นะคะหนึ่งสองเจ็ดเนี่ยบางทีเราหลายๆคนจะบอกว่ามันก็มันมาพร้อมหมู่บ้า ค่ะ

ว่าถ้าเกิดบางคนจะซื้อบ้านใหม่จะเลือกบ้านเลขที่ยังไงดีอะไรแบบนี้อาจารย์
เดี๋ยวเบอร์ นี้ บ้านเลขที่นี้เราก็แก้อย่างนี้นะ คะ ค่ะ ค่ะ ครับ
เนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่า สองเจ็ด ติดกันเป็นเลขหนี้สิน เราไม่อยากมีหนี้ ค่ะ

ใช่ แล้วพอ หนึ่ง สอง อีกเป็นเลขเสียเหมือนกัน เป็น เรื่องของการย้ำคิดย้ำทำ ค่ะ ครับ
ไม่นิ่งเลย ทำยังไงดีล่ะ อาจจะต้องปิดเยอะหน่อยนะ คะ ค่ะ
คือปิดเลขหนึ่งและปิดเลขเจ็ด ให้เหลือเลขสองไปเลยเป็นเลขความอ่อนหวานไปเลยบ้านที่อ่อนหวาน ครับ
ปิดด้วยเหมือนเดิมนะครับเอาทองคำเปลวนี่แหละครับมาปิดเพื่อให้เป็นเลขมงคล
ให้มีชีวิตเป็นอยู่ที่ดีในบ้านหลังนี้ มีอะไรต่อครับน้องใบตอง ค่ะ
ในโซนหลังเป็น เลขเจ็ดนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เลขเจ็ดตัวเดียวปล่อยเขาอยู่โดดๆได้ อืมครับ อ๋
ไม่เป็นไรนะคะ สบายเลขเจ็ดอยู่สบาย
คือเลขเจ็ดจริงเป็นเลขของความมานะบากบั่นมุมานะแต่ว่าอยู่คนเดียวไม่เป็นไร
ไม่ได้ไปจับคู่กับใครไม่ได้ทำอะไร อย่างที่บอกผมเป็นคนชอบเจ็ดเลขเจ็ดดี
งั้นมามีอีกหนึ่งคนเลขเจ็ดอีกแล้วค่ะนำหน้ามาเลยเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ
โอ้โฮ ไปซื้อมาแพงนะคะเนี่ย

ค้าขายน่าจะเป็นเจ้าของกิจการเนาะเพราะ ว่า ถ้าคนซื้อเลขขนาดนี้ได้ ค่ะ ครับ
ก็ต้องเห็นจากเบอร์แหละก็ต้องบอกเลยว่าเป็นน่าจะเป็นคนที่มีฐานะดี
และเป็นเจ้าของกิจการ นะคะ ถ้าใช้คำว่าค้าขาย ค่ะ
เราก็ต้องบอกว่าเป็นเจ้าของกิจการแล้วล่ะ คือเป็นเลขดีนะคะ
เพราะเจ็ดแปดเก้าอย่างที่บอกว่าเป็นเลขมังกร เป็นเลขดีอยู่แล้ว ค่ะ ครับ
แล้วเขาก็รู้จักสร้างความ balance ในเบอร์นะคะ ด้วยตามด้วย ห้าหนึ่ง
เป็นเลขของการมีขั้นตอนและการมีสติมีความรอบคอบผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วยก็ดังนั้นเบอร์นี้ดีค่ะ ขายอาจารย์ก็ได้นะคะ ครับ ค่ะโอ้โฮ เบอร์นี้อยากจะได้ต่อเลยนะ เลข มังกรแถมมี ห้าหนึ่งห้าหนึ่งสวยด้วย เออโอ้โฮ ค่ะแล้วอย่าง ที่เราถามอาจารย์ไปว่าใช่ค่ะ สวยด้วย
สำหรับใครที่อยากจะซื้อบ้านใหม่อย่างนี้มันสามารถ เลือกเลขที่บ้านได้นะคะ อา
อาจารย์มีวิธีแนะนำยังไงบ้าง?
ก็คืออย่างที่บอกเนาะ ก่อนหน้า slash ใช่ไหมคะ ค่ะ
แต่ข้างหลังเนี่ยอยากให้อยู่แล้วร่มเย็น อยู่แล้วมีความสุขเนี่ยเน้นเลขหลักๆเลยนะคะ ค่ะ
เลขหวานๆเนาะครอบครัวมีความสุขก็ประเภทสอง สอง สี่ สอง หกนะคะ สอง เก้าก็ได้นะ คะ แล้ว ค่ะครับ อืมค่ะ สอง สี่ สอง หก
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นโทนเลข สาม ก็จะเป็น สาม ครับ
นี่จะเป็นเรื่องอำนาจบารมีนิดนึง ไม่เป็นไร สามหกครับ
นี่บ้านนั้นก็จะ hyper หน่อยนะคะ สามเก้า นะคะ
น่าจะเป็นบ้านน้องใบตอง ค่ะคุณรู้ได้ยังไงคะ
คุณดูไฮเปอร์มาก ครับ แล้วถ้าอย่างโซนเลขสี่ เลขสติปัญญา
และมีความรอบครอบอยู่กันด้วยเหตุผลก็คือ สี่ ห้า นะคะ ค่ะ
อยู่กันด้วยแบบมนุษย์เทคโนโลยีก็๔๙
เอาล่ะมีหลายเลขมากมายเลยวันนี้ได้ไปเพียบเลยนะครับ
ใช่ค่ะเป็นประโยชน์มากเลยนะส่วนครั้งหน้าอาจารย์ปอจะมาเจอกับเราเนี่ย

ครั้งหน้าจะมีคำถามที่คนสนใจมากในเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์มงคล อ๋อ
คำถามยอดฮิตเกี่ยวกับเบอร์มงคล
เอาล่ะเดี๋ยวหลังสงการมาเจอกัน
ส่วนช่วงนี้หมดเวลาของเราทั้งสี่คนแล้วนะครับ

ครับ ขอบคุณทุกคนค่ะ วันนี้ดูไปหลายเบอร์มากเลยทั้งทาง
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ส่งกันมาด้วยนะคะวันนี้นะคะ